ตรวจสอบในหน้าหนึ่งกันต่อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกรณีของคลิปเฉา
เป็นใช้คำว่าครูครูตุ๋ย
ไปตรวจพบว่ามีคลิปแชร์ออกมานะคะเป็นการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนของโรงเรียนหนึ่ง
ซึ่งล่าสุดตำรวจจับตัวคุณครูท่านนี้ได้แล้วนะคะ
ตำรวจปอทก็ได้นำหมายเข้ารวบตัวณที่แห่งหนึ่งนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าตัวก็รับสารภาพ
บอกว่าซื้อบริการทางเพศมาจากอินเตอร์เน็ตนะคะ
ขณะที่สพตอนนี้เตรียมปลดออกจากราชการไว้ก่อนนะคะ
กรณีที่สิทธิ์เก่าโรงเรียนดังแห่งหนึ่งออกมาแฉพฤติกรรมครูชายว่า
มีพฤติกรรมมักมีเพศสัมพันธ์กับนักเรียนชายในโรงเรียน
แล้วก็นำคลิปมาอัพโหลดทางสังคมออนไลน์นะคะ

เป็นเลขาที่การคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หรือว่าสพบอกว่าเบื้องต้นเจ้าตัวยอมรับสารภาพ

แต่ว่าเป็นการซื้อบริการผ่านทางอินเตอร์เน็ตมานะคะ
โดยทางสพเองได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงแล้ว
เบื้องต้นน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
หลังจากนั้นจะมีการตั้งสอบวินัยอีกครั้ง

และถึงขั้นอาจจะต้องปลดออกจากราชการค่ะ
จัญญาบันเหล่านี้ผมคิดว่าในการเป็นครู

เพราะว่าในกฎเกณฑ์ในส่วนของระเบียบของทางราชการเนี่ย
คนที่ถูกปลดออกราชการในคดีเหล่านี้เนี่ยคงจะไปดำเนินการทางเป็นครูไม่ได้แล้วนะครับ

ส่วนของเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยนะครับ
เรื่องคดีเนี่ย ก็ผู้ปกครองที่บุตรหรือลูกได้รับผลกระทบในเรื่องนี้
ก็สามารถแจ้งความอำนวยคดีได้นะครับ
นั่นคือเป็นส่วนของคดีที่เป็นอาญาตรงนี้นะครับ
ทางฝั่งของต้นสังกัดของครูคนนี้
ผู้บริหารออกมาเปิดเผยว่า
สอนหนังสือที่นี่มาสองปีแล้ว
มีพฤติกรรมเรียบร้อยนะคะก่อนหน้านี้

ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งค่ะ

พนักงานสอบสวนของกองกำกับการสาม
กองบังคับการปราบรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
นำพยานหลักฐานไปขออำนาจสารอาญา
อนุมัติหมายจับผู้กระทำผิดเผยแพร่คลิปอนาจารย์ผ่านโซเชียลมีเดีย
ก่อนที่ศาลจะอนุมัติออกหมายจับ
ให้จับกลุ่มนายสารสมีไผ่ในข้อหาความผิด
ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วรรคสี่นะคะ

ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดที่มีลักษณะอันลามก

เผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์
หลังจากนั้นตำรวจก็เข้าจับกลุ่มนายสาโรธนะคะ
ซึ่งจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งวันนี้ค่ะ นะครับ

คือเข้าไปโพสต์เรื่องราวต่างในโลกโซเชียลใช่ไหม
คนเข้าไปตรวจสอบก็พบว่ามีการเผยแพร่คลิปที่ทวิตเตอร์โพสต์เอง
ล้วนแต่เป็นภาพการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กนักเรียน
ทีมงานเพจก็เรียกร้องให้ผู้บริหารดำเนินการสอบสวน
สั่งลงโทษก็เลยเกิดเป็นที่มาของการค้นตัวว่าเป็นใคร
ปรากฏว่าพบว่าผู้ใช้ไอดีเป็นครูของโรงเรียนดังแห่งหนึ่ง

แล้วก็พอโรงเรียนก็รายงานข้อมูล
บอกว่าครูชายคนนี้นะครับรับสาภาพว่าใช้บริการเด็กจริง
แต่เป็นเด็กของโรงเรียนอื่นเป็นเด็กของโรงเรียนอื่น
แล้วก็มีการโยกมีการย้ายออกมาพื้นที่มีการช่วยราชการ
แล้วก็ต้องรอตรวจสอบสรุปวินัย

ใช่ค่ะ ขณะที่ทางด้านพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
บอกว่าได้รับรายงานจากเลขาธิการของกพฐ.
ก็กำชับค่ะว่าให้เร่งดำเนินการสอบสวนโดยเร็ว
ถ้าเกิดว่าผิดจริงจะต้องมีการลงโทษอย่างเด็ดขาด
เพราะว่าถือว่าคุณครูเนี่ยมีความผิดทั้งเรื่องจรรยาบรรณทั้งจริยธรรมครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
เพื่อไม่ให้สามารถเข้ามาเป็นครูได้ตลอดชีวิต
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ก็ยังไงก็ให้ดำเนินการไปตามระเบียบของครูรุษภาค่ะ
เมื่อวานตอนที่ควบคุมตัวเมื่อกี้เห็นบรรยากาศใช่ไหมฮะ
ตอนเดินเข้าสถานีตำรวจปรากฏว่าก็มีสีหน้าเรียบเฉยนะ

ดังนั้นแหละวันนี้แหละฮะก็จะมีการออกมาแถลงข่าวกันอีกครั้งนะครับ
ถึงกรณีที่เกิดขึ้นนี้ครับ